มาตามกันต่ออันนี้เรื่องกรณีของโศกนาฏกรรม

กลายเป็นผู้เสียชีวิตศพที่สิบแปดนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย

ก็คือนางสาวสิริวัลวงศุกร์หรือน้องมายอายุสิบเจ็ดปี
เสียชีวิตเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีเมื่อวานนี้
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะ
นางสาวสวรสวงศุกร์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
พี่สาวที่เดินทางมารับศพน้องมายบอกว่า
ระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมา
น้องมายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
แล้วก็ถูกตัดขาขวาด้วยเพราะว่าติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
หมอพยายามรักษาอย่างสุดความสามารถ
แต่ร่างกายน้องมายไม่ตอบสนองมีน้ำท่วมปอดจนเสียชีวิตนะคะ
ด้านนางมะลิสาวงศุกร์อายุสี่สิบห้าปีแม่ค่ะ

น้องมายต้องพักการเรียนมาช่วยแม่ขายของและทำงานก่อสร้าง
นอกจากนี้ยังเป็นสาวเสิร์ฟตามร้านอาหาร
ช่วยแบ่งเบาภาระให้ครอบครัวด้วยนะคะ
ส่วนวัดรังสีสุนทรที่อำเภอสัตหีบชลบุรีตอนนี้ญาติก็เตรียมสถานที่นะคะ ที่ศาลาธรรมานุสรณ์สำหรับตั้งศพน้องมายเพื่อประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
นะคะ อย่างที่คุณแม่บอกไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ต่อให้ได้ค่าชดเชยมานี้ก็ทดแทนชีวิตที่เสียไปไม่ได้นะคะ นะคะ